เชื่อว่าตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะฮะสำหรับการเปิดเรียนหนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
ขึ้นชั้นเรียนใหม่กันด้วยนะทั้งปฐมทั้งมัธยมนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็เริ่มแล้วนำเสื้อผ้าของลูกหลานอ่า
ปักชื่อปักนามสกุลหรือว่าชั้นเรียนใหม่ นะฮะ ค่ะ
คือการปักเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีทั้งปักที่เป็นจักรธรรมดากับปักคอมพิวเตอร์
แต่ราคาเนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่สักประมาณตัวหนึ่งก็เหมือนที่ท่านส่งมาที่หน้าจอเยอะแยะไปหมดอะ
สักห้าสิบหกสิบบาทสี่สิบบาทประมาณอย่างนี้
เรื่องของเรื่องก็คือว่ามีเฟซบุ๊กของผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จังหวัดลบบุรีนะฮะพอปักเสร็จไปรับเสื้อที่ร้าน
ปรากฏว่าคิดค่าบริการปักชื่อกับนามสกุลเนี่ยสี่ตัวทั้งหมดสี่ร้อยบาท
คิดแล้วตัวละร้อย เนี่ยฮะชื่อนามสกุลตรงเนี้ย ตัวละร้อย นะ
ซึ่งมันไม่ถึงแน่นะฮะต่อให้ปักคอมพิวเตอร์ก็ไม่ถึงนะครับ
ทางร้านให้เหตุผลว่าตอนนั้นนะตอนแรกนะที่ไปถามว่าทำไมแพงจัง
อาจจะไม่ได้ถามราคาก่อนแต่คิดว่ามันยังไงมันคงจะประมาณนี้นะ

บอกมาตัวละร้อยสี่ตัวสี่ร้อยเฮ้ยทำไมแพงจัง
ตอนนั้นทางร้านบอกว่าอ๋อเพราะว่าไหมที่ใช้ปักชื่อเนี่ยเป็นไหมอย่างดี
ไหมนี้นะปักไปแล้วมันอยู่ได้ถึงสี่ปี
คุณแม่ท่านนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องรับเสื้อมา
แต่ก็เอามาโพสต์บอกกันไว้ว่าอยากฝากถึงผู้ปกครองว่าก่อนปักชื่อให้ลูกหลานเนี่ย
สอบถามราคากันให้ชัดก่อนเธอก็ยอมรับว่าเธอไม่ได้ถามก่อนนะ
ไม่อยากเห็นใครเป็นเหยื่อของร้านนี้อีก แต่ก็มองว่าแม้จะไม่ได้ถามก่อน
แต่มันแพงเกินไปไหมค่ะนี่นะฮะแล้วเขาไม่ได้ติดราคาบอกเอาไว้ด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้กับคนที่เห็นข่าวนะฮะ
เพราะว่าชื่อนามสกุลของลูกที่นำไปปักรวมกันเนี่ย
ชื่อกับนามสกุลของเด็กก็ไม่ได้ยาวด้วย นะเป็นชื่อสั้นนะ
ชื่อสองพยางนามสกุลสองพยางพยัญชนะรวมกันแปดตัวมีสละอีกสามตัว
ไม่น่าจะถึงร้อย โพสต์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะนะครับ
หลายคนบอกว่าก็มีประสบการณ์ร่วมนะเคยเลยเคยไปร้านนี้เหมือนกัน
ลบบุรีนะครับร้านอยู่ใกล้กับหอประชุมเทศบาลโคกสำโรง
จังหวัดลบบุรีนะ บอกว่า ของหนูเนี่ย บางคนนะบอกว่าของหนูเนี่ย
ถามแล้วก็ยังโกงเลยค่ะบางข้อความบอกว่า
แกรับงานเราเอาไปให้ร้านอื่นทำค่ะแล้วมาเพิ่มราคาที่เราค่ะ
ร้านที่หนูไปทำประจำเขาบอกมาค่ะ หนูโดนมาแล้ว
เสื้อศึกษาตัวละสองร้อยบาทสองตัวสี่ร้อยบาท
บางโพสต์ก็บอกว่าราคาแพงเกินไปไปปักเนี่ยสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
เราก็เลยไปถามนะฮะคุณกนกรัฐโกวิชัยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปสอบถามข้อมูลร้านรับปักเสื้อในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละ
ลบบุรีเราก็ไปนะครับร้านต้นทางเจ้าของร้านเขาชี้แจงมาแล้วท่านรอแป๊บหนึ่ง
เราลองไปถามร้านรับปักเสื้อเนี่ยฮะเสื้อนักเรียนเนี่ยในกรุงเทพ
พบว่าค่าบริการในการปักเสื้อนักเรียนตามร้านต่างเขาจะคิดราคาแยกกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นแบบนี้นะฮะอ่าอย่างร้านที่เราไปถามนะครับ
ถ้าเป็นการปักชื่อนามสกุลราคาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ บาท
ถ้าชั้นเรียนชั้นเรียนนี่สิบบาท อักษรย่อโรงเรียน ยี่สิบห้าถึงหกสิบบาท
ถ้าเป็นโลโก้โรงเรียนราคาหกสิบบาท
ถ้าปักพวกจุดพวกดาวเนี่ยนะฮะราคาอยู่จุดละสิบบาท
ถ้าเป็นเลขประจำตัวคิดสี่สิบบาทนะ
หากเอาแบบเป็นราคาเหมาทั้งตัวเนี่ยเอาทุกอย่างหมดเลยเนี่ย
มันจะตกอยู่ที่ตัวละประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบบาท นี่ในกรุงเทพนะ
ส่วนถ้าเป็น ป้ายชื่อลูกเสือ ชุดลูกเสือชุดเนธนารียุวกาชาติเนี่ย
พร้อมกับเย็บด้วยราคาจะอยู่หกสิบบาท
ถ้าเป็นป้ายชื่อรอดอเรียนรอดอนะฮะพร้อมกับเย็บด้วย
ราคาจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะฮะ ร้านจำหน่ายชุดนักเรียนย่านสะพานควายนะครับ
เจ้าของร้านบอกกับเราว่า ราคาค่าปักเสื้อนักเรียน
จะอยู่ที่ประมาณ๒๕๗๕บาทต่อตัวนะ
ขึ้นอยู่กับจำนวนข้อความแล้วก็สัญลักษณ์หรือว่าโลโก้ที่ปัก
แต่ทางร้านอย่างที่ร้านที่เราไปถามเขาก็ไม่ได้ปักเองนะ
จะส่งต่อไปยังร้านปักอีกที่หนึ่งนะที่ใช้คอมพิวเตอร์ปัก
ก็คิดราคาบวกเพิ่มอีกตัวละห้าบาท ดังนั้นสูงสุดเนี่ย มันอยู่ที่ราคาตัวนึงเนี่ยไม่เกินเจ็ดสิบห้าบาทหรอก
ต่อให้เป็นร้านที่รับมาแล้วไปส่งต่อเนี่ยก็ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบห้าบาท
อย่างเช่นชื่อนามสกุลชื่อเล่นอย่างที่บอกนะคะก็คือยี่สิบ ยี่สิบห้าถ้ามีชื่อย่อโรงเรียนด้วย
แต่ถ้าอยู่ข้างเดียวกันจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาทแต่ถ้ากรณีชื่อโรงเรียนอยู่ข้างหนึ่ง
ชื่อนักเรียนอยู่อีกข้างหนึ่งจะประมาณห้าสิบบาทเพราะเขาถือว่าแยกคนละฝั่งเนี่ยคนละราคา

สิบบาท ส่วนร้านที่รับปักเองนะครับอย่างร้านปักเสื้อ ร้านที่เราไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ร้านนี้นะฮะอันนี้เขารับปักเองเลยนะครับไม่ต้องส่งต่อที่ไหนปักชื่อด้วยจักรเย็บผ้าโดยใช้ไหมปัก
เป็นไหมปักเฉพาะที่มีสีสวยงามแล้วก็ขึ้นเงานะครับมีความคงทนแข็งแรงไม่ขาดง่ายด้วย
เจ้าของร้านบอกว่าไหมชนิดนี้สามารถใช้ได้กับการปักด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็ปักด้วยจักรเย็บผ้า
เพราะเป็นเส้นไหมเหมือนกัน แตกต่างกันเฉพาะตัวหลอดที่เอามาใช้ โดยรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณตัวละ
เจ็ดสิบบาท ใช้วีนัสค่ะ มันมันเป็นยังไงคะมันเป็นได้หรือเป็นไหม เป็นไหมอะค่ะ เป็นไหมแบบนี้
เพราะว่าซักแล้วมันจะไม่ไม่นี่นอกจากว่าถ้าโดนไฮเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหมวีนัสค่ะ ปัก อันนี้เขาเรียกว่าไหม ไหมอันนี้สำหรับปัก
จากนี่โดยเฉพาะค่ะ ชื่อนามสกุลนะ คอมคิดห้าสิบแต่หนูคิดแค่ยี่สิบเพราะว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
ร้านที่ลบบุรีที่ คุณแม่เขาเจอเขาบอกว่าทางร้านเขาบอกว่าตัวละร้อยเพราะว่าไหมเขายังดีอยู่ได้สี่ปี
ทางร้านนี้ที่เราไปถามเนี่ยในกรุงเทพนะเขาบอกว่า คือเจ้าของร้านปักเสื้อตรงนั้นเขาคงจะเป็นเรื่องการโปรโมทกลยุทธ์เขาแหละ
ความจริงไหมก็แบบนี้เขาก็ใช้เหมือนกันนี่แหละนะก็อยู่ได้สี่ปีเหมือนกันเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งก็ประมาณเนี่ยไม่เกินเจ็ดสิบบาท
ระดับราคามันจะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมครับความยากความง่ายการปักอะไรพวกนี้นะครับ
อย่างสกลนครเนี่ยมีช่างปักเสื้อฝีมือดีเนี่ยราคาเขาย่อมเยาว์มากนะ นางจิตวันยันนีอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ใช้จักรเย็บผ้าในการปักตัวอักษรนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ตัวละสิบบาท
ปักข้างเดียวคิดเพียงสามสิบบาทปักชื่อย่อโรงเรียนด้วยเนี่ยตัวละห้าสิบบาท
เสื้อตัวไหนถ้าปักรหัสเพิ่มนะรหัสนักเรียนเพิ่มเนี่ยจะคิดเพิ่มอีกแค่สิบบาท
นี่เห็นไหม อันนี้ปักมือื จากเย็บผ้านะครับ ถ้าปักคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะ อ่า อ้าว อ ม ค่ะ
ส่วนที่ลบบุรีนะครับท่านผู้ชมครับเราไปมาแล้วร้านเสื้อ
ตามข่าวเนี่ยที่จังหวัดลบบุรีนะครับ ล่าสุดทางเจ้าของร้านบอกว่าขอยอมรับผิดก็แล้วกัน นะ ค่ะ
วัย๕๖ปีนะครับเธอยอมรับว่าคิดค่าบริการแพงจริงสาเหตุที่คิดค่าปักแพงเพราะว่าเธอไม่ได้ปักเองนะครับเป็นการรับออเดอร์จากลูกค้าแล้วเอาไปส่งต่อให้กับอีกร้านนึงที่เขามีเครื่องมือที่ทันสมัยทำการปักแล้วก็มาคิดบวกราคากับลูกค้าก็ไม่รู้ว่าไปส่งที่ร้านนั้นคิดเท่าไหร่นะแต่เธอบวกไปแล้วเ
ที่ลบบุรีเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตัวหนึ่งก็ประมาณไม่เกินห้าสิบถึงหกสิบบาทนะถ้าแบบตัวอักษรเยอะครบถ้วนอะไรพวกนี้
เดี๋ยวเขาจะติดป้ายบอกราคาที่ชัดเจนให้ที่ร้านของเขานะครับ
เสื้อเนี่ยยังมีอยู่ที่ร้านอีกร้อยกว่าตัวนะ
คือลูกค้าเขาก็เอามาให้ทางนางรัตนาเนี่ยปักเสื้อให้
ลูกค้าบางคนก็มาถามบางคนก็บอกว่าเงินไม่พอก็กลับไปก่อนทิ้งเสื้อไว้ก็มี
บางคนก็ไม่กล้ามาก็มีหลังจากรู้ข่าวว่าแพงเหลือเกิน
เธอเลยบอกว่าเอาเป็นว่าขอให้ลูกค้ามารับคืนได้แต่ถ้าจะให้ทำต่อเนี่ย
เดี๋ยวจะคิดราคาปกติ คือเรื่องนี้ไปถึงศูนย์ดำรงธรรมโคกสำโรงแล้วนะฮะที่ลพบุรีนะ
ตักเตือนแล้วบอกว่าคือจะคิดเท่าไหร่ก็ให้มันสมเหตุสมผลนะนะ
จะคิดแพงบวกเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยยังไงก็ติดป้ายให้มันชัดซะ
เรื่องของราคาต้องแสดงให้เห็นแบบชัดเจนไงเพื่อคนจะได้ตัดสินใจว่าจะ
ตัวละหนึ่งร้อยบาท ชื่อนามสกุลบวกเพิ่มอีกกี่บาทเขาเห็นถ้าเขายังทำก็ ใช่
โอเคก็ทำ ใช่ก็ต้องให้มันชัดนะคะ